ในวันนี้สื่อต่างชาติหลายสำนักนะครับ
ต่างรายงานข่าวการพบปรับประชาชน
ตนายกรัฐมนตรีซึ่งเกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อน
โดยมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่านี่เป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญ
ก่อนการลงประชามติร่างรัฐมนูล

โดยทั้งผู้สื่อข่าวต่างประเทศ

นี่เป็นสัญญาณที่นางสาวยิ่งลักษณ์ต้องการบอกว่า
ยังมีผู้สนับสนุนเธออยู่จำนวนไม่น้อย

นี่เป็นภาพขณะที่ผู้สนับสนุนจำนวนมาก
เดินทางไปต้อนรับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร

ขณะเดินทางเยือนจังหวัดบึงกาฬเมื่อสองวันก่อน

ปักรูปปูซึ่งเป็นชื่อเล่นของเธอไว้ที่อก
สำหรับการเดินทางไปบึงการนี้
เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม ห้า ล้านไลค์
กับ ห้า เหตุผลที่ยิ่งลักษณ์ต้องมาจังหวัดฉัน

มียอดไลค์ทะลุ ห้า ล้านไลค์
กิจกรรมนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะสื่อมวลชนต่างประเทศ

ในช่วงที่คอสชมีคำสั่งห้ามพักการเมือง
ทำกิจกรรมทางการเมืองใด

ก่อนจะมีการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูล
ตั้งข้อสังเกตว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้

จากพรรคเพื่อไทยลดน้อยลงเมื่อเทียบกับในอดีต
และอาจเป็นร่างที่ทำให้อำนาจของรัฐบาล
ที่มาจากการเลือกตั้งในอนาคตอ่อนแอลงด้วย
หลังจากเกิดการรัฐประหารรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์

และยังถูกห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
ซึ่งแม้ว่าเธอจะไม่สามารถแสดงความคิดเห็น

แต่เธอก็ให้สัมภาษณ์แสดงความกังวล
ที่เดินทางไปทำข่าวที่จังหวัดบึงกาฬ
ความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉันเอง
ฉันก็เป็นกังวลในเรื่องของเนื้อหาของรัฐมนูลว่า
ถ้ารัฐมนูลนั้นไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
รัฐมนุนเราก็จะไม่สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้
เท่ากับว่าเราย้อนหลัง
เป้าหมายในการเยือนบึงการของนางสาวยิ่งลักษณ์
จะถูกระบุว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในเฟซบุ๊ก
นี่เป็นความพยายามแสดงพลังสนับสนุน

เขาบอกว่าเธอต้องการบอกไปยังฝ่ายตรงข้าม
และสาธารณชนว่าเธอยังอยู่
และมีผู้สนับสนุนจำนวนมาก
สรุปในตอนท้ายของรายงานว่า
สิ่งที่นางสาวยิ่งลักษณ์ทำในตอนนี้เป็นความเสี่ยง

การพบปะระหว่างเธอกับผู้สนับสนุนแบบนี้เท่าไหร่
แต่หากเทียบกับการที่เธอและพักเพื่อไทย

หากร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ได้รับการเห็นชอบจากการลงประชามติ
เธอและพรรคก็คงได้แต่ภาวนาว่า
ท่ามกลางข้อห้ามการรณรงค์จากพรรคการเมือง
ผู้สนับสนุนของเธอจะเข้าใจ
สิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ในตอนนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน